ภารกิจของนายยกรัฐมนตรีกันนะครับ
เพราะว่าเดินทางไปต่างประเทศนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่
ที่นายกจะไปพูดเรื่องราวต่างในเวทีระดับนานาชาติ
โดยเฉพาะเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับ
แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความยั่งยืนครับ
คุณผู้ชมฮะนายกเศรษฐาทวีสินกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำ
ว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนประจำปี สองพัน
ซึ่งจัดขึ้นในห่วงการประชุมสมัชชาสหประชาชาติ

นี่คุณผู้ชมโอ้เมื่อวานเราเห็นภาพลงเครื่องใช่ไหม

เครื่องปุ๊บก็นอนนิดหน่อยนอนนิดหน่อยตื่นมาเลย
แล้วก็มาปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ
นายกกล่าวในเวทีนานาชาติบอกว่ารู้สึกยินดี
ที่มีโอกาสในการกล่าวถ้อยแถลงในการประชุมครั้งนี้
ซึ่งถือว่าเป็นการกล่าวถ้อยแถลงครั้งแรก
ขององค์การสหประชาชาติ
ซึ่งรัฐบาลยังคงเน้นย้ำเจตนาบรม
ในการให้ความสำคัญที่จะดำเนินการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน
นายกยังย้ำนะครับความสำคัญของระบบพหุภาคีนิยม
การปฏิรูประบบเงินระหว่างประเทศและความจำ
ง ทุน เพื่อ เพิ่ม เร่งรัดการบรรลุเป้าหมาย การ พั ฒนาที่ ยั่งยื น นอกจาก นี้นายก ยังได้ ย้ำถึงความ จำเป็นใน การขับเค ลื่อน เอส ดี จี เพื่อนำไป สู่การพั ฒนาที่ ยึดคน เป็น ศู นย์กลาง และ ให้ ค วาม สำคัญกับโลกนะครับ to meet these challenges. To turn the S D Gs into a reality, we must mobilize our financial resources. The international community must address the S D G financial gap, scale
การประกาศความมุ่งมั่นในการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
และลดความยากจนในคนทุกช่วงวัยภายในปี
นี่ถือว่าเป็นคำมั่นสัญญาในเวทีระดับนานาชาตินะคนไทยฟังไว้นะฮะ
ก็คือความมุ่งมั่นในการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมทางเพศ
สำหรับประชากรทุกคนในประเทศรวมถึงให้ความสำคัญกับสิทธิด้านสุขภาพ
และสามนะครับคือความร่วมมือเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ
ซึ่งจะช่วยยกระดับชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนโดยตรงนะฮะ
เพราะว่าเท่าที่เห็นนายกเศรษฐาพอเข้ามารับตำแหน่งนายก
ก็จะพูดบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมภาวะโรคร้อนอะไรต่าง
นี่ก็เลยไปพูดถึงความยั่งยืนแล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมในเวทีระดับโลกด้วยนะครับ
ในการที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับคนไทย
ให้มีอนาคตที่ยั่งยืนไปพร้อมกันนะครับ